คุณแทน ปอมปอมเชียร์อารมณ์ดีดี แถมยังพกดวงดีติดชุดมาอีกด้วย
ซึ่งด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลคูณสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
จะมีเวลาในการตัก สามสิบ วินาทีเท่านั้น
ตักได้เท่าไหร่นำมาคูณกับจำนวนเงินที่เปิดแผ่นป้ายได้
ซึ่งเงินรางวัลรออยู่สูงสุดถึงหนึ่งแสน

ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลย
ในช่วงแจ็คพอต

เรียกว่าเชียร์ลีดเดอร์ที่อยู่กับเราวินาทีนี้ ครับ

เขาพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่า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

แสนหนึ่งถ้าจะได้จะเอาไปทำอะไรครับแทน

เพราะว่ามันเป็นโชคที่ได้มาแบบ แบบ ค่ะ
เราไม่คาดฝันนะฮะต้องแบ่งทำบุญและอีกส่วนหนึ่งก็เราต้องแบ่ง ทำบุญ น่ารักจริง
จะให้แม่แล้วก็แบ่งทำทีมที่มหาลัย

หวังว่าแสนจะแตก แทนครับผมสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณนี่ก็คือขุมทรัพย์ทองคำนั่นเองนะครับ ครับ
พยายามกอบโกยมันได้ให้เยอะที่สุด
ไปดูเลยดีกว่าว่าแผ่นป้ายรีโววันนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เชิญ ได้ครับ

หมายเลขแปด วันเกิดตัวเอง วันเกิดตัวเอง
รีโวหมายเลขแปดเงินรางวัลที่คุณแทนได้คือ
โอ้โหถือว่าเปิดได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณแทน

หมายเลขสามคูณห้าพันบาท
หมายเลขสี่คูณสองพันบาท
หมายเลขห้าคูณ สามพัน บาท

หมายเลขเจ็ดคูณสองพันบาท
และหมายเลขเก้าคูณ สี่พัน บาทล่ะครับ
ถ้าคุณแทนของเราจะทำแจ็คพอตเงินแสนแตก
จะต้องตักให้ได้ สามสิบสี่ กิโลทองครับ

ผู้ที่เป็นแชมป์เท่านั้นถึงจะได้จับโค้ทองคำนี้นะคะ ครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพลั่วทองคำ
และนี่ก็คือพลั่วทองคำอันทรงเกียรติ

และนำพลั่วทองคำนี้ไปใช้พิชิตเงินแสนกันล่ะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ตักได้เท่าไหร่
แทนเอากลับบ้านไปเลย
ไปเลย
หมดเวลา

กวาดเอา ขุมทรัพย์ทองคำจากข้างบนมาก่อน
ไม่เคยมีไทยทำมาก่อน ไม่แน่เหมือนกันเออ

อาจจะมีกิโลทองที่หนักกว่าข้างล่างก็ได้

ก็ดูว่าสร้อยน่าจะเป็นอะไรที่หนัก

ใช่แล้วก็ผมรู้ตอนแรกที่ผมไปตักมาเนี่ย

ก็เลยเลือกที่จะเอาตรงขุมทรัพย์ทองคำในส่วนของสร้อยเนี่ย

แสงจะแตกต้องตักให้ได้ สามสิบสี่ กิโลกรัม

และนี่คือกิโลทองของคุณแทนครับ
กิโลกรัมเจ็ดขีดค่ะ

แต่ว่าได้เงินรางวัลกลับบ้านไปเท่าไหร่คะพี่ภูมิ
วันนี้นะครับก็ทำกิโลทองได้

สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท

ความสนุกในรูปแบบไหนแล้วคุณที่สมัครกันเข้ามากับเราเนี่ย
คอยลุ้นอยู่อาจจะมาเป็นผู้โชคดีแบบที่คุณแทนเป็นก็ได้
กับรายการกิโลทองสังเวียนแห่งการตัก
ที่ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าเงินแสนแบบคุณแทนนี่ได้
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลย
ดีค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ เตรียมพบกับสายจิกสุดมัน
จากวงการสื่อชื่อดัง นักข่าวสายบันเทิง
พวกเขาจะต้องมาพบกับการแข่งขันอันเข้มข้นปนฮา

พลาดไม่ได้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาที
ทางช่องไทยรัฐทีวีในรายการกิโลทอง